ให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้กันก่อนนะคะเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปย้อนอีกที
คือมันเป็นภาพที่รถแบ็คโฮคันใหญ่เลยนะคะ
รถตำรวจก็พยายามที่จะขวางรถแบ็คโฮลเอาไว้เพื่อจะที่จะตรวจ
แต่รถแบ็คโฮลไม่ยอมหยุดตำรวจเอารถขวาง
รถแบ็คโฮลเนี่ยเอาแบบบุ้งกี่เอาเหวี่ยงใส่รถตำรวจอะ
จนรถตำรวจตกคลองคุณผู้ชมนี่ค่ะ
พี่เอเราชะลอกันนะนี่นะคะ
คือรถตำรวจพยายามที่จะหยุดรถแบ็คโฮคันนั้นแต่รถแบ็คโฮคันนั้นไม่ยอมหยุด
ตำรวจก็เลยเอารถของตำรวจเนี่ยไปขวางเอาไว้
แต่รถแบ็คโฮก็เหมือนกับพยายามไปควบคุมไอ้บุ้งกี่อะเวียงเวียง
จนดันรถตำรวจเดี๋ยวจะมีภาพจังหวะที่รถตำรวจคือไปอยู่ในคลองแล้วอะค่ะ
คือถึงขั้นที่ตำรวจยิงใส่นี่นี่เห็นไหมคะ ตกลงมา

ตำรวจยิงใส่ห้องบังคับแบ็คโฮค่ะครับ
กระสุนไปโดนแผงคอนโทรระบบไฮโดริกทำงานต่อไม่ได้
ถึงจะหยุดแบ็คโฮลเอาไว้ได้ถึงจะจับคนขับแบ็คโฮลได้
นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นถนนที่อยู่ระหว่างคลองสิบไปคลองสิบเอ็ดนะคะอำเภอหนองเสือปทุมธานี
นี่ค่ะครับรถตำรวจตกคลองไปเลยตำรวจก็ยึดรถแบ็คโฮลนะคะ
แบ็คโฮคันที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ คันใหญ่เบอร์เรอค่ะคันสีเหลืองคัน นี่คันนี้ฮะ
แล้วก็เอาไปจอดเอาไว้จุดที่พ้นเส้นทางการจราจร

ห้องของคนขับมีร่องรอยถูกยิงจนกระจกเป็นรูนะคะ
น้ำมันไฮโดลิกเนี่ยไหลนองพื้น
ทะเบียนขอไข่ทพเท่าเจ็ดสองหนึ่งสี่กรุงเทพ
ได้รับความเสียหายคันนี้ค่ะจอดอยู่คันหนึ่งห่างไปแค่สามร้อยเมตร อืม
แล้วก็มีร่องรอยรถตกลงไปในคลอง
ทีนี้ค่ะก็นำทั้งหมดเนี่ยไปเก็บไว้ที่สพนเสือ
รถกระบะของตำรวจสพนเสือ
อันนี้คือเสียหายทั้งคันสภาพเป็นแบบนี้
โอ้โห นี่ค่ะเศษใบมงใบไม้ที่อยู่ในคลองอะไรแบบเนี้ย
เละเลยเละเลยเพราะว่ารถแบ็คโฮเหวี่ยงใส่อืม
รถพังแล้วก็ตกน้ำ ทีนี้ค่ะ นายธนกฤษคำประสงค์อายุสามสิบหกปี
คนสู่คนที่ดูแลสวนตรงนั้นน่ะนะคะเขาบอกว่ารถแบ็คโฮคันนี้
คือเจ้าของสวนได้ว่าจ้างให้ไปตักเลนในสวน

คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายธนกฤษบอกว่าตัวเองก็ไปทำงานอีกสวนนึง
แบ็คโฮลทำงานอยู่ที่สวนมะนาว
ใกล้กับสะพานคลองสิบเอ็ด
พอนายธนกฤษเสร็จงานก็กลับมาที่สวนมะนาว
กลายเป็นว่ารถแบ็คโฮที่ว่าจ้างมาตักเลนไม่อยู่
ก็เลยขับตามรอยของล้อรถแบ็คโฮค่ะ

เห็นว่าคนขับรถแบ็คโฮออกมาวิ่งอยู่บนถนนลาดยางมุ่งหน้าไปคลองสิบ
ก็นำเหมือนแบบกระบวยอะ นำรถจักรยานยนต์ของเจ้าของสวนที่เอาไว้ใช้
ตักขึ้นมาด้วย ตักขึ้นมาด้วย เอามือตักตักรถจักรยานยนต์ไป
ตำรวจก็เลยเอารถมาปิดบังหน้าแบ็คโฮลเอาไว้
เพราะว่าแบ็คโฮคันนี้ไปเอารถจักรยานยนต์ของเจ้าของสวนมาค่ะ ครับ
แต่กลายเป็นว่ารถแบ็คโฮลมาเหวี่ยงใส่รถของตำรวจตกไปในคลองตามที่เล่าไปนะคะ
แต่กลายเป็นว่าคนขับแบ็คโฮเขาก็หนีนะพยายามจะหนีนะคะ
ตำรวจก็ตัดสินใจยิงใส่แบ็คโฮลแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้
สุดท้ายก็เลยไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายค่ะ
เห็นรถผิดปกติแบบติดผิดปกติมากนะครับ
แล้วก็ตามภาพเนี่ยฮะเขาก็เลยให้แฟนเนี่ยใช้กล้องโทรศัพท์มือถือบันทึกภาพเอาไว้ตอนนั้นอยู่ในรถนะครับผู้กำกับการสภ.หนองเสือบอกว่าได้รับแจ้งเหตุจากเจ้าของสวนนั่นแหละนะตอนบ่ายสามกว่าๆวันนี้นะครับว่าคนที่
จ้างให้มาตักเลนเนี่ยขับแบ็คโฮมาเนี่ย
กลับเอามือตักแบ็คโฮเนี่ยตักจักรยานยนต์เข้าไป

แต่ก็ถูกตัวมือตักแบ็คโฮปัดจนตกคลองไป
สุดท้ายก็สามารถควบคุมตัวนายคนนี้ได้
นะครับนายรุ่งนิรันดิ์สงสาร อายุสี่สิบสองปีนะฮะ
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
พบว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะนะครับ
เสพยามาแน่นะฮะตอนนี้ดำเนินคดี
เบื้องต้นแจ้งเค้าหาก็คือ
เรื่องทำให้เสียทรัพย์ก็คือรถของตำรวจที่ไประงับเหตุนะฮะ